มาดูเรื่องของความน่ารักของโขลงช้างป่ากันหน่อยอยู่เขาใหญ่
ออกไปอวดนักท่องเที่ยวให้เขาดู
เออก็เอาไปดูภาพหน่อยนานจะได้เห็นอะไรแบบนี้
เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนะฮะนักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปเที่ยวที่นี่เขาใหญ่นี่
ไปเจอภาพนี้มาเป็นโขลงเลยนะฮะ
มันเป็นช่วงที่แบบว่าใกล้จะหมดฝนปลายฝนต้นหนาว
ที่บริเวณโป่งทุ่งกวางก็มีแม่ช้างมีช้างปลาแหลก
เป็นช้างตัวเมียอายุมากเป็นจ่าโขลงพาลูกโขงออกมา
มีสิบแปดตัวคุณพ่อแม่ลูกหลานเหรนมาหมดเลย
น้ำโชว์แบบนี้นะฮะโอ้ยน่ารักทีเดียว
อวดความเกรี้ยวกราดหรือว่าตกมันอะไรนะครับ
หลายคนก็เก็บภาพความประทับใจเอาไว้นะครับ